ล่าสุดวันนี้ก็มีการเปิดเผยถึงการจำหน่ายบัตรเข้าชม
วันแรกเนี่ยก็ในบ้านเรานะครับช่วงเดือนตุลาคมนี้

จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์
การจำหน่ายบัตรครับจะจำหน่ายผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิส
อัลทิเก็ตโดยคุณสกลวรรณพงศ์ครับ
ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้สาธิตการซื้อตัวให้ชมด้วย
แล้วก็ยังถือเป็นใบแรกของเมืองไทยเลยนะครับ

ราคาบัตรมีสองราคานะครับซื้อครั้งเดียวดูได้สามวัน

ซื้อได้วันนี้ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จากนี้ครับยังสามารถใช้บัตรบลูการ์ดนะครับ

ใช่ค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะนายสกลวรรณพงศ์ก็ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่า
ทั้งสนามและระบบจัดการตอนนี้ถือว่าพร้อมมากนะคะ
ซึ่งกิจกรรมสีสำหน้าสนามก็มีมากมายไว้รองรับแฟนมอเตอร์สปอร์ต
ว่าจะเป็นการโชว์แต่งรถหรือว่าการประกวดเครื่องเสียงตลอดสามวันของการแข่งขันนะคะ
รวมถึงการโปรโมทด้วยที่จะนำเอาคาราวานผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะคะ
ขับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยไปที่บุรีรัมย์นะคะในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
และที่พิเศษก็คือการนำหมวกกันน็อกหรือว่าชุดที่
โอ้โหแฟนสองล้อต้องอยากได้มากแน่นอน
ย้ำกันหน่อยครับทางหน้าจอคุณผู้ชมนะครับ
วันพรุ่งนี้สามทุ่มเป็นต้นไปทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
คู่เอกนะครับยิงสดจากจากาต้าอินโดนีเซีย
เจอกันของทิฟฟานีเตียวจากสิงคโปร์เจอกับทางสงจิ้งหนานจากจีนนะครับ
ชิงแชมป์รุ่นนี้ใครจะเป็นแชมป์ติดตามได้สามทุ่มเป็นต้นไป
ยังไม่มีนักสู้ไทยในสังเวียนนี้แต่ว่ามีผลต่อเนื่องไปถึงนักสู้ไทย
เพราะว่าหลายคนของเราก็อยู่ในข่ายที่จะมีโอกาสชิงแชมป์โลกในปีนี้
แล้วก็เดี๋ยวสนามต่อไป ยี่สิบหก มกราคมนะครับที่ฟิลิปปินส์ก็ติดตามได้